ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปเปิดเส้นทางรวย
ที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยกับราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง
เผากันวันละร้อยกว่าตัว ยอดขายวันละห้าหมื่นบาท
เผยเคล็ดลับราดหน้าสูตรแต้จิ๋วรสเด็ดหมูหมักไซส์บิ๊กเบิ้ม
คำเดียวกัดไม่หมดขายดีจนพลิกชีวิต
สามารถปลดหนี้มากถึงสี่ล้านบาทได้กับโย่งราดหน้าหมูอึม
กว่าจะมีวันนี้ได้เส้นทางของพวกเขาจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง
ไปหาคำตอบกันกับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันเลยครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้เนี่ยเป็นแนวหนูเลยนะปลาเผารสเด็ด
ชื่อร้านเจ๊กุ้งราชาเมี่ยงปลาเผา
ร้านนี้นะฮะขายมา สิบสาม ปี
ขายจนรวยขนาดซื้อบ้านหลังละเรียกว่าสิบกว่าล้านยอดขายวันละ

ร้อยกว่าตัวบางวันไม่พอด้วยนะ จะพาทุกคนนะคะ ไปเจอกับเจ๊กุ้งนะคะ เอาไปดู

โอเคไปเจอเจ๊กุ้งเจ้าของร้านราชาปิ้งปลาเผากันครับ
ตามมาเลยครับกับร้านราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง
ที่เป็นเจ้าแรกต้นตำรับปลาเผาหลังราม
ซึ่งอดีตเนี่ยเขาสร้างปรากฏการณ์สาวแอร์โฮสเตจขายปลาเผา
เรียกยอดขายสูงสุดวันละสามร้อยห้าสิบตัว
แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิดที่ระบาดทั่วโลก
ทำให้ร้านนี้ต้องปิดตัวลงนานกว่าสามปีเต็ม
และวันนี้เจ๊กุ้งและทีมงานทุกคนกลับมาอีกครั้ง
กับทำเลใหม่ร้านใหม่บริเวณหัวหมากซอย๑๖
พร้อมเมนูปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดที่เคยสร้างชื่อมาแล้ว
เอาเป็นว่าตามเฮียป้องและน้องจ๊ะไปทำความรู้จักกับเจ๊กุ้งเจ้าของร้านกันเลยครับ
มันจะสุกเสมอกันใช้เวลาแค่ยี่สิบห้านาทีในการเผาปลา
จริงไหมครับเป็นเจ้าแรกย่านหลังราม
ถูกต้องค่ะ สิบสาม ปีที่ที่เปิดอยู่ตรงสนามกีฬาราชมังนี่เป็นไง หนูอยากรู้ว่า

เส้นขนมจีนมีเส้นหมี่ผักที่แบบสดสดจริงจริงครับ
ตัวเบลอเลยปลา ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าจาน
น้ำจิ้มมันก็จะมีสองรส อันนี้สำหรับคนทานรสจัดก็คือ
น้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านจะไม่เหมือนใครออกจะเป็นออกเป็นสีนม แล้วก็เป็น อ่าจ้าน้ำน้ำจิ้มถั่ สีนม

อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เซ็ตสามร้อยห้าสิบบาท
ต้องบอกว่าร้านราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง
เขาการันตีความสดใหม่เพราะใช้ปลาเป็นจากบ่อเลยนะคุณผู้ชม
โดยทุกวันก็จะมีรถนำปลามาส่ง
ซึ่งเจ๊กุ้งก็จะคัดขนาดตัวละหนึ่งกิโลกรัม
ขึ้นไปเท่านั้นเพราะเป็นปลาที่ตัวโตเต็มวัย

ก่อนที่จะนำมาเผาก็จะทำความสะอาด
ผ่าท้องและยัดด้วยสมุนไพรไทยใบโหระพาและตะไคร้เพื่อดับคาว
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะนำปลาไปทาเกลือนั่นเองล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปล้วงเคล็ดลับการทาเกลือของเจ๊กุ้ง
ตอนนี้ขอขั้นเวลาด้วยอีกหนึ่งร้านขายดี
ที่เรียกว่าคนเนี่ยต่อแถวซื้อกันยาวแบบนี้เลยล่ะครับ
กับร้านข้าวต้มเรือเจ๊กร้านข้าวต้มชื่อดังริมแม่น้ำแม่กรอง
หน้าวัดช่องลมจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้
คนเยอะแบบนี้ก็ต้องขอเข้าไปคุยกับลุงเจ๊กเจ้าของร้านกันสักหน่อยล่ะครับ
ว่าแต่ว่าอยู่บนบกแท้แต่ทำไมถึงต้องนั่งขายบนเรือด้วยล่ะครับ
ก็ลุงแจ็คไม่เคยนั่งบนนั่งบนบกเลยครับนะลุงแจ็คขายเรือตั้งแต่เด็กครับ อ๋อ
เรียกว่าเป็นความเคยชินของลุงเจ๊กนั่นเองล่ะครับ
แล้วที่ร้านมีข้าวต้มแบบไหนขายบ้างล่ะครับเนี่ย
ข้าวต้มก็มีข้าวแห้งกับข้าวต้มสองอย่างเองครับแต่
และจะอร่อยกับเพื่อนเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
เครื่องในเป็ด แล้วก็มีไก่เนื้อล้วนๆแล้วก็มีข้อข้อไก่ตุ๋นแล้วก็มีปลาแค่นี้เองครับ
ขายดีสุดมันก็ขายหมดทุกอย่างเลยนะ แต่เป็ดจะขายดีกับเพื่อนครับ
แต่เห็นคนยืนรอกันขนาดนี้ขายดีขนาดไหนกันล่ะครับลุงเจ๊ก
บอกเป็นชามก็ได้ครับวันละสี่ร้อยห้าสิบชามครับ
ข้าวเป็นถังครับ ถังก็สิบลิตรครับ เป็ดวันละแปดกิโลครับ
หัวใจก็สิบห้าโลแล้วก็กึ่นอีกห้าโลแล้วก็เลือดยี่สิบก้อนครับ
เนี่ยถุงกระชามยี่สิบบาทเท่ากันเลย ไม่ได้เพิ่มราคาถุงด้วยไม่เกินทุ่มก็หมดแล้วครับ
ลูกค้าเยอะแบบนี้แสดงว่ารสชาติเนี่ยต้องเด็ดแน่ๆแล้วเคล็ดลับความอร่อยของลุงเจ๊กอยู่ที่อะไรกันล่ะครับ
ทีเด็ดมันไม่มีอะไรหรอกคนหิวหิวก็จะอร่อยเองแล้ว
ครับเคล็ดลับคนต่อต่อจนมาถึงคิวมันก็จะอร่อยนะมันลองถามดูดิ
แล้ววิธีการทำข้าวต้มเรือของลุงเจ๊กต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
ต้มเนี่ยเหรอก็ต้มมาจากบ้านเลยทีเดียวหกลิตรเนี่ยเขาใส่ข้าวหอมไปประมาณครึ่งลิตร
ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่างลุงเจ๊กก็จะเตรียมเอาไว้ตั้งแต่อยู่ที่บ้าน
แบบวันต่อวันแล้วค่อยนำมาปรุงเพิ่มเติมที่หน้าร้าน
เห็นขายดิบขายดีแบบนี้ลุงเจ๊กมีแนวคิดในการขายข้าวต้มยังไงบ้างล่ะครับ

ถ้าขายให้ดีหนึ่งข้อแรกต้องขายให้ถูก
เนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยขายได้ไหมล่ะ
แต่ขายถูกแค่ชามละยี่สิบบาทแบบนี้ได้กำไรบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
แล้วในการขายข้าวต้มแบบนี้เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะครับ

ปัญหาอะไรไม่รู้ไม่เคยไม่เคยรู้จัก
เรียกว่าเป็นคนที่ไม่เคยเห็นอุปสรรคเป็นปัญหาเลยนะครับเนี่ย
แล้วการขายข้าวต้มทำให้ชีวิตของลุงเจ๊กดีขึ้นยังไงบ้างล่ะครับ
ชีวิตมันดีตั้งแต่เริ่มขายเลยนะเนี่ย

แล้วก็เป็นพยาบาลคนหนึ่งครับ
ขายดีจนส่งลูกเรียน
มีงานมีการทำดีกันทุกคนเลยนะครับ
น่ายกย่องจริงเลยนะลุงเจ๊ก
แต่ช่วงหน้าเราจะกลับไปเปิดสูตรเด็ดการทาเกลือปลาเผากันต่อ
ว่าเจ๊กุ้งเนี่ยใช้เกลือแบบไหนห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
ทำไมเราต้องถึงต้องเลิกกัน
เพราะว่าสามีดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแล้วก็ตบตีเรา

อันที่จริงเรามีเงินขนาดนี้เรามีบ้านแล้ว
ควรจะหยุดแล้วเขาทิ้งภาระหนี้สินมาให้เรา

ล้าน
เป็นหนี้เป็นสินจนเขามาทวงหนี้ถึงบ้าน
ก็คือขายบ้านขายรถขายทุกอย่างใช้หนี้ ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังเหลือเงินสดอีกสี่ล้าน เศรษฐีป้ายแด

วันนี้เราบุกมากันที่ราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง
ช่วงที่แล้วเราได้เตรียมปลาสดมายัดสมุนไพร
ทั้งใบโหระพาและตะไคร้เป็นที่เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปดูการทาเกลือก่อนเผาปลากันเลยครับ

เกลือธรรมดาตามตามท้องตลาดได้แต่แต่

เกลือมันจะช่วยซับความร้อนไม่ให้ปลาไหม้ อะอันนี้อันนี้เจ๊กุ้งทำให้แล้วอะเฮียไปเสียบได้หนูหนู อันนี้เกลือหนูเลยเกลือ ลองดู ผม

มีองศาด้วยใช่ไหมคะเจ๊ ดู ใช่ค่ะ องศาในการเสียบอะ
ใช่ ตรงนี้เส้นเส้นกลางจะจะมีร่องเส้น

ตุ๋นให้หน่อยดิครับเดี๋ยวมันมัน ไม่ไม่นี่

เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ยเฮียป้อง

เจ็บแต่ว่าได้อยู่ คุณเจ็บมากไหมคะอุ้ยเลือด
อุ้ยเลือดว่ะ ไม่ร้องนิดหน่อย
แผลแค่นี้คงเรื่องเล็กสำหรับพระเอกของเรานะครับ

ก็ต้องระมัดระวังและปลอดภัยไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม

ทาเกลือแล้วเสียบปลาใส่เหล็กเรียบร้อยแล้ว

ก็นำปลาไปเผากันเลยครับ

กำหนดเวลา ยี่สิบห้า นาทีเอาออกได้เลย

ใช้ไฟแรงปลาไหม้ใช้ไฟอ่อนน้ำหวานของปลาไม่มีแล้ว เอาล่ะคุณค่ะไม่ต้องพูดอะไรกันมากเพราะว่าต้องไปชิมแล้ว ชิม

จะชิมปลาเผารสเด็ดของร้าน

ซึ่งวันนี้เจ๊กุ้งแกก็ใจดี

โดยนำพริกจินดามาปั่นพร้อมกับกระเทียมและรากผักชี
จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลสายผงปรุงรสน้ำกระเทียมดองและเกลือ
ซึ่งเคล็ดลับของเจ๊กุ้งนั่นก็คือการนำน้ำมะนาวมาคนให้เข้ากันกับน้ำตาลทราย
ซึ่งต้องอาศัยการคนที่นานพอสมควรเลยล่ะครับ
จนน้ำตาลละลายและผสมเข้ากับมะนาวซึ่งสีที่เข้ากันแล้วจะออกมาเป็นสีแบบนี้เลยล่ะครับ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสูตรลับของน้ำจิ้มหวานสูตรมะขามเปียก
โดยที่ร้านเจ๊กุ้งจะใช้มะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแดงและเกลือ
นำมาเคี่ยวในหม้อร้อนจากนั้นก็คนให้เข้ากันพักไว้หนึ่งคืน
ถึงจะนำมาตักใส่ถ้วยโรยด้วยถั่วลิสงนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าปลาเผาทานคู่กับน้ำจิ้มหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดพร้อม
ผักสดแช่เย็นชำก็พร้อมเสิร์ฟให้เฮียป้องและน้องจ๊ะแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าไปชิมกันเลย
แซ่บจี๊ดจ๊าดต้องแบบนี้เลย

อร่อยมากคือเนื้อปลาแน่นมากแล้วมันรู้สึกแบบไม่ได้แห้งอะ

หนูกินน้ำจิ้มสองอย่างผสมกันเลย

แต่ตัวนี้คือแบบหวานหวานอร่อยอร่อย

หมูสะดุ้งของเจ๊เนี่ยชิ้นหมูเนี่ยไม่ได้บางนะ

และน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ต้องพูดถึงเพราะอร่อยอยู่แล้วอร่อยจัดๆเลย
กุ้งแม่น้ำผัดผงกะหรี่ อันนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทต่อหนึ่งจาน
กุ้งเนื้อแน่นนะครับ ดีดเด้งสู้ปากสู้ฟันมาก แล้วก็เครื่องกะหรี่นี่รสชาติจัดจ้าน
อันนี้ต้มเป็นต้มแซ่บพวงไข่ไก่

ถึงเครื่องถึงเครื่องเผ็ดเปรี้ยว

ต้องบอกว่ารสชาติปลาเผาและทุกเมนูที่เจ๊กุ้งจัดมาเนี่ย
เด็ดทุกเมนูเลยนะครับ
แต่ชีวิตเจ๊กุ้งกว่าจะมีรอยยิ้มแบบวันนี้ได้
อดีตเนี่ยเรียกว่าทั้งสู้ชีวิตและเจอมรสุมมาเยอะแยะมากมาย
แม่ค้าขายปลาทูแล้วเปลี่ยนมาขาย
ใจไม่ดี ใช่ พอหกโมงเย็นถึงประมาณ ทุ่มหกสิบห้าตัว ใจแป้วเลยตอนนั้น
เป็นอยู่อย่างนั้นประมาณเป็นเดือนไม่พอขายสั่งมาเท่าไหร่ไม่พอขายไม่
ขายไม่พอคนที่เขาส่งปลาให้เราผลิตให้ปลาให้ไม่ทันค่ะ
แต่ไม่ได้ดีเสมอไปค่ะ เจอมรสุมที่แบบว่า ถือว่าเป็นมรสุมหนักในชีวิตเลยก็คือ เอาเหรอ

ขออนุญาตถามว่าทำไมเราต้องถึงต้องเลิกกัน
อืม เพราะว่าสามีดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มทุกวันดื่มแทนน้ำแล้วก็ดื่มแล้วก็ตบตีเรา
ซึ่งมันทนมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว อันที่จริงเรามีเงินขนาดนี้เรามีบ้านแล้ว
มันควรจะสบาย สบาย สมควรจะหยุดแล้ว การกระทำแบบนี้ใช่ไหมคะ เราควรจะเอ่อใช้ชีวิตอย่าง ค่ะ สบายสบายได้แล้ว
ได้แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่า เราต้องมา มารองรับ ความรุนแรงในตรงนี้
ซึ่งต่อหน้าลูกเราเขาก็ทำ
จนสุดท้ายเลิก เลิก แล้วก็ คิดว่าจะดีแล้วล่ะแต่ไม่ happy อีกแล้วจน สุดท้ายต้อง เลิกกัน

เพราะว่าหลังจากนั้นสองปีหลังจากที่เลิกกับสามีมรสุมหนักกว่า

เขาทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้เราบ้านที่ซื้อร่วมกันเขาไม่จ่าย

ทุกวันทุกวันทุกวันหนี้สินอะไรที่เป็นเป็นชื่อร่วมกัน เราต้องผ่อนให้หมด

เขาเขาเสียไปแล้วก็ทำทำต่อทำต่อร้านกับเขาไปอีก สามสี่ เดือน

รอบที่สามโควิดเข้ามาทีนี้ยืนไม่อยู่เลยจ้ะ

ยอดขายยอดขาย วันหนึ่งเป็น เป็นแสนใช่ไหมคะเมื่อก่อนเป็นแสน เออยอดขายอ่าตอน

ก็พออยู่รอดได้๒๓ปี

ไม่เลยไม่เคยมีสักบาทเลย

แล้ววันนี้เจ๊กุ้งก็กลับมาลุกขึ้นสู้

และลูกชายวัยสองขวบอีกครั้ง

มันเหงาอะไม่มีเพื่อนคุย

ต้องเข้าใจนะคะแอปอะมันจะมีคนดีและไม่ดี ค่ะ
คนที่อยากจะให้เราโชว์เรือนร่างก็มี อืม

เราคุยกันสามเดือนไม่เคยขออะไรเลย
มันน่าโอเคนะมันสวย
แต่มันที่ใจดีแบบคนดี

อยู่เจอกันทันวันนี้สามปีครึ่งพอดีเลยครับ
มาทำงานมาสร้างใหม่กับเจ๊กุ้งอะแล้ว

เพราะว่าวันที่เข้ามาเจอกันคือวันนั้นก็คือ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร

ผู้ชายสองคนนี้ก็คือกำลังใจในการสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งของเจ๊กุ้ง
ช่วงระยะเราลำบากเขาอยู่เคียงข้างเรา ค่ะ
ขนาดเขาเป็นต่างชาติเขาไม่คิดว่าเขาจะทิ้งเรา
ทั้งนั้นที่รู้ว่าเราติดหนี้ติดสินตั้งหกล้าน
เขาก็อยู่เคียงข้างเราจนกระทั่งใช้หนี้ใช้สินหมด

ที่ซื่อสัตย์ตลอดเวลา ครับ
เห็นเขาเป็นหน้าตาแบบนี้เขาไม่เคยเจ้าชู้เลย อื
เขาเป็นคนจริงจังมากกับชีวิต

เอ้ ย อยากนี่ทางบ้าน ทางบ้านคอมเมนต์มาแล้วหอมเลยหอมเลยหอมเลยทางบ้านคอมเมนต์มา ไม่เขาคอมเมนต์มาว่าให้ พี่อมานหอมหนูเลย เออ หอมเธอ กูว่าแล้วเชียว เจ๊ เจ๊ชักไม่ตลกอะอย่างงี้งั้นงั้นอันนี้ก็เรื่องธุรกิจแล้วกันคือตายแล้ว หยอก หยอกหยอก อะค่ะ

คนที่ทำธุรกิจต้องสู้ต้องมีแนวทางยังไงบ้าง
คุณล้มได้แต่คุณอย่าล้มนานรีบลุก
เพราะว่ามันเป็นโอกาสของคนที่มองเห็นเท่านั้น
คนที่ขยันหมั่นเพียรอดทน

ร้านอยู่ระหว่างหัวหมากสิบหกกับสิบสี่ครับ

อยู่ราชาเมียงบ่เผาเจคุ้ง

เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า ห้า ห้า ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆกับคุณเจ๊กุ้ง
ขอบคุณพี่โอมามากมาก นะคะ ขอบคุณครับขอบคุณ มากครับขอบคุณครับ สวัสดี ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จากเรื่องราวชีวิตสุดเข้มข้น
ของราชาเมี่ยงปลาเผาเจ๊กุ้ง
ก็มาสู่อีกหนึ่งร้านที่ของเขาเนี่ย
แน่นไม่แพ้กันเลยล่ะครับ

เพราะจ่ายแค่สามสิบสองบาท
ก็ได้ทั้งอิ่มทั้งจุก
วันนี้เราเลยขอพาไปที่ร้านชาบูบุฟเฟ่กันบ้าง
อย่ารอช้ารีบขวาโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วไปหาน้องใบตองกันเลยครับ

วันนี้นะคะใบตองพาคุณผู้ชมมาจุกกันอยู่ที่นี่เลย
ร้านรัชดาชาบูประชาราชบำเพ็ญ ยี่สิบสอง นะคะ
ไลท์ของร้านเนี่ยเขาจะเป็นชาบูแบบบุฟเฟ่ที่วัตถุดิบของเขานะ
ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นซีฟู้ด

เนื้อลายญี่ปุ่นขนาดยาวถึงหนึ่งเมตร

แล้วก็ยังมีหมูดำคุโรบุตะด้วย
ในบุฟเฟ่ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น

แต่ถ้าคุณดูอยู่ตอนนี้จ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทค่ะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาท
ขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเอง
ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
มาแล้วค่ะชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้นะคะ

น้ำซุปใสแล้วก็ชาบูน้ำดำนะคะ

เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มสูตรโฮเมสของเขา
และที่สำคัญเขามีพวกกุ้งดองแมงกระพุนดองให้คุณเลือกด้วยนะคะ
และนี่ใครที่ชอบชีสเอาลงหม้อไปเลย
ด้านหน้านี้นะเป็นเนื้อลายญี่ปุ่นยาวแบบหนึ่งเมตรที่เขาเสิร์ฟมา

คือหมูคุโรบุตะเขาจะมีความแบบมีมันนิดนึง

น้ำจิ้มงาจะเป็นแบบมันมัน
เปรี้ยวหอมนัว
อันนี้นะคะเป็นหมูรัชดาจุ่มไข่
อื้อหือหมูนุ่มมาก
น้ำจิ้มสุกี้เขารสจัดมากเข้มข้นมาก
คือคุณสามารถเติมแบบกระเทียมกับพริกเพิ่มได้นะ
อืม

เปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบรสจัดจ้านเลยอะ
น้ำใสเขาจะมีความแบบหวานอยู่แล้วนิดนึง
ส่วนชาบูน้ำดำอันนี้ส่วนตัวชอบมาก
แล้วชาบูน้ำดำที่นี่ไม่หวานเกินด้วย
และโปรโมชั่นอิ่มจุกของเราในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ
บุฟเฟ่ในราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท
แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น
หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ขายค่ะ
ตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ

ถ่ายค่ะโพสต์ค่ะแคปเลยค่ะ
ภาพไหนถูกใจทีมงาน สิบ รางวัล สิบ ท่านนะคะ
จะได้รับไปเลยนะคะโปรโมชั่นสามสิบสองบาทเท่านั้นกับร้านนี้เลยค่ะ
และสำหรับใครที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้นะคะ

รัชดาชาบูประชาราษฎร์บำเพ็ญ ยี่สิบสอง นะคะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
และตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อค่ะ อิ่มจุกจนพุงกางกับชาบูบุฟเฟ่กันไปแล้วเราก็ขอไปต่อกันที่อีกหนึ่งอาหาร
ซึ่งร้านนี้เนี่ยครับเขาขายดีดีคนเนี่ยแน่นร้านขนาดนี้ อยากจะรู้เลยล่ะครับว่าเคล็ดลับของเขาเนี่ยอยู่ที่อะไรงั้นเราตามน้องใบตองไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปหาร้านราดหน้าร้านหนึ่งที่เขาว่ากันว่าหมูที่นี่นะคะชิ้นใหญ่มากกัดคำเดียวเนี่ยไม่หมดนะคะ
แต่ไม่ได้ชิ้นใหญ่อย่างเดียวนะร้านนี้เขาอร่อยด้วย
อร่อยถึงขั้นที่ว่าเขาได้รับคัดเลือกให้เข้าไปทำอาหาร
เลี้ยงคณะรัฐมนตรีในธรรมเนียบรัฐบาลมาแล้วด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะเขาสามารถขายจนปลดหนี้ได้สี่ล้านบาทสี่ล้านบาท
แน่นอนว่าเขาต้องมีเคล็ดลับและทีเด็ดในความอร่อยแน่นอนเลย

โตๆอึมๆแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ซึ่งนอกจากจะใช้ทำราดหน้าแล้ว
ก็ยังเอามาทำผัดซีอิ๊วและกระเพราหมูอึม
จนกลายเป็นจุดเด่นที่ถูกใจใครหลายคน

เขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้
ไปคุยกับแม่หัวเจ้าของร้านกันเลยครับ

ร้านนี้คือแบบคิวยาวมากนะทุกคน
แปลว่าที่นี่ต้องเด็ดจริงอร่อยจริงแน่นอน
แม่ค่ะมีราดหน้าอะไรยังไงบ้าง

มีราดหน้าแล้วก็มีผัดซีอิ๊ว
เส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่กรอบ.
กะเพราหมู กะเพราหมูอึมแล้วแม่เอาสูตรการทำราดหน้ามาจากไหนอะคะ เป็นสูตรของที่บ้าน
เป็นสูตรแต้จิ๋วค่ะ พูดถึงเรื่องหมูอึมเนี่ยแม่ หมูอึมขนาดไหนหนูขอดูหน่อยได้ไหม สามสี่
แม่แล้วหมูใหญ่ขนาดนี้เราหั่นมาเองเลยไหมคะหรือว่าให้ทางร้านที่เขามาส่งเขาทำมาให้
ทางร้านเขาหั่นให้ค่ะ ชิ้นใหญ่ประมาณ สามสี่ นิ้วเนี่ย อ๋อ
การที่เราใช้หมูชิ้นใหญ่แบบนี้เราต้องเอาหมูไปหมักก่อนใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะแล้วหมูหมักแบบนี้ก็ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอน
ถ้าอย่างงั้นขออนุญาตบุกครัวนะคะแม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูการเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับกัน
หมักหมูอึมกันค่ะ แม่ไม่รอช้าเลยนะน้องใบตอง
รีบขอเคล็ดลับกันเลยทีเดียวแต่การจะหมักหมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้
ให้อร่อยจนขายดีได้นั้นก็จะต้องมีหลายขั้นตอนสักหน่อยล่ะครับ
ถ้างั้นให้แม่หัวเตรียมวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
เรากลับมาพบกันใหม่สักครู่เดียวครับ เขาจะมาทวงหนี้ก็ยอมให้เขายึดไปหมด
ก็หาทางออกไม่ได้เหมือนกับแม่กอดเราอยู่อะกับลูกสาวสองคนน่ะ
เขากอดเราร้องไห้กันสามคน
แม่จะไม่ฟังใครทั้งนั้นอะแต่ถ้าเผื่อเห็นเมื่อไหร่คือ
วันนั้นเป็นวันจบของเรา
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้งช่วงนี้ใครกำลังมีปัญหาเรื่องการค้าข
ก็ดีมีคุณภาพแต่ทำไมยอดขายยังไม่ดี
ลองมาดูทางนี้เลยครับสินแสชัยของเราช่วยได้
อย่างเช่นร้านเจ๊เจียนก๋วยเตี๋ยวลาวา

ที่สืบทอดความอร่อยจากรุ่นแม่มาสู่รุ่นลูก

เหรอคุยเตี๋ยวต้มยำที่เราตอบไข่ร่วม
คุณปุยใช่ไหมครับเจ้าของร้าน
เป็นเมนูแนะนำเลย ใช่ค่ะเป็นแบบเยิ้มๆกินกับไข่เยิ้มๆกินกับน้ำต้มยำ อ๋อ

ลองวัดแล้วแก้ให้คุณปุย ร้านของคุณเนี่ยหน้าบ้านมันอะ
ก็คือหันหน้าทิศตะวันตกนะฮะเฉียงใต้หลังคือตะวันออก
เฉียงเหนือ เพราะนั้น สนามแม่เหล็กในหล่อแกมันบอกว่า
หาได้ใช้หมดศูนย์สิ้นว่างเปล่าเคาน์เตอร์เนี่ยมันนั่งพลังองศา
ที่เสียจริงไหมครับ เพราะองศาเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์มันจะขนานกับตัวหน้าบ้าน จริง
หน้าบ้านมันนะคือหันหน้าทิศตะวันตกวิธีแก้นะครับ
คุณปุยตั้งเคาน์เตอร์ใหม่ให้เอียงเคาน์เตอร์ตัวนี้ออกมาสักสิบเซนดูไม่สวย
แต่เก็บตังค์อยู่อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้มีน้ำที่เคลื่อนไหว
จุดนี้เป็นจุดตำแหน่งทิศใต้ซึ่งมันเป็นตำแหน่งหางมังกร
ดาวเขาแล้วเอาน้ำมาวางปุ๊บเท่ากับว่าน้ำเนี่ยมันลุกขึ้นเขา
เหนื่อยมากเจ้าของร้านนี่เหนื่อยนะแต่ไม่คุ้มทุนที่ลงทุนไป
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้น้ำจะต้องไม่อยู่ตรงนี้
น้ำจะต้องย้ายไปอยู่ในตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงใต้
เพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ห้ามวางต้องแก้จุดคิดตังค์เราอยู่ตรงนี้ผิดไหม
ไม่ผิดแต่พระเนี่ยมันมาทับไอ้คนนั่งทำให้คนนั่งเนี่ยเหนื่อย
ทำให้เสียตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นน่ะควรจะไปอยู่ในตำแหน่งตะวัน
ออกเฉียงเหนือหน้าตู้เย็นถึงจะถูกต้องนะครับคุณปุย
เมื่อองศาบ้านหลังนี้เป็นองศาศูนย์สิ้นว่างเปล่า
เพราะฉะนั้นการขยับอะไรต่างก็แล้วแต่นะฮะ
ก็คือต้องตามองศาเคาน์เตอร์ลวกก๋วยเตี๋ยวที่หน้าบ้าน
เพราะฉะนั้นจะต้องขยับขยับมาอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวจะต้องบิดถึงจะเข้าองศาของเขา
แม้กระทั่งในโต๊ะกินข้าวโต๊ะสำหรับลูกค้านั่งทาน
ก็จะต้องบิดอย่างนี้เช่นเดียวกันก็จะช่วยให้มีเงินเหลือ
ลูกค้ามาประจำตรงนี้อากาศร้อนมาก
สี่โมงเย็นแดดจะส่องเข้าหน้าบ้านเพราะฉะนั้น
เราจะต้องมีเครื่องดูดอากาศมันต้องมาเจาะอยู่ตำแหน่งนี้
เพื่อจะดูดลมเพื่อจะถ่ายเทลมเข้าไปด้านหลัง
ทำให้บ้านหลังนี้เย็นลูกค้าอยากเข้า
อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่เสียหายอย่างมาก
ก็คือเตาไฟมันอยู่ติดกับห้องน้ำด้านผม
อยู่ในเขตของห้องน้ำเพราะนั้นมันผิดหลักอยู่แล้ว

ต่อไปย้ายไปในตำแหน่งทิศไหนไปในตำแหน่งทิศตกเฉียงเหนือ
หันไปทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับตรงนี้ควรจะเป็นที่ล้างจาน
เป็นส่วนเปียกนะครับที่จะเข้าห้องน้ำ
ท่านผู้ชมครับถ้าใครทำได้ที่สินแสแนะนำแบบนี้นะครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
แก้ไขห่วงจุ้ยเสริมความเห็งปังรวย
ไปกันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ได้เวลา
มาเปิดสูตรเด็ดการหมักหมูอึมชิ้นใหญ่แบบนี้
ให้อร่อยโดนใจลูกค้าจะมีวิธีการทำยังไง
ให้น้องใบตองเข้าไปล้วงเคล็ดลับกันเลยครับ ปกติอย่างเงี้ย
ถ้าปริมาณขนาดนี้คือกี่กิโลคะแม่ ยี่สิบโลค่ะ
แล้วแม่ใช้หมูส่วนไหนอะ ใช้หมูอะส่วนขาหลังเป็นเนื้อลูกมะพร้าวอะ
มันจะนุ่ม มันจะนุ่มค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตลองหมัก
เทเลยไหมคะแม่ หมดเลย เทหมดเลย แล้ว ใส่พริกไทยนะคะ เสร็จแล้วค่ะแม่
ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็นมสด
นมสดนี่ก็ช่วยให้หมูนุ่มเหมือนกันไหมแม่ น้ำมันงา ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คน ถูกคนให้ทั่วเลยต้องเคล้าจนซีอิ๊วเนี่ย หมักเลยเหรอคะ
ซึมเข้าไปในเนื้อหมูจนหมดค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ท่าหนูได้ไหม ได้ค่ะ
แต่ว่าเป็นก้อนเลยค่ะ ซึ่งพอนวดจนส่วนผสมเข้ากับเนื้อหมูดีแล้ว
ก็จะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนนั่นเองล่ะครับถึงจะได้เนื้อหมูนุ่ม
มาสำหรับใช้ทำราดหน้าได้ส่วนอีกวัตถุดิบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน
นั่นก็คือผักขนาโดยเคล็ดลับจะอยู่ที่การล้างผักแต่ละครั้งนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งก็จะต้องแช่ด้วยน้ำผสมเกลือน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดา
เพื่อเป็นการล้างสารเคมีและทำให้ผักคณะหวานกรอบ
จนเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าหลายหลายคน ซึ่งวันวันหนึ่งเขาใช้ผักคณะถึงห้าสิบกิโลกรัมเลยล่ะครับ
เมื่อวัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการทำน้ำราดหน้านั่นเองล่ะครับ
นี่ค่ะบุกมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำน้ำราดหน้ากันต่อแม่ทำอะไรคะอันนี้ นี่อันนี้เจียวน้ำน้ำมันหมูค่ะ
ต้องใส่น้ำมันหมูไปเจียวเจียวเจียวอะไรอะแม่ กระเทียมเต้าเจี้ยว
กระเทียมเต้าเจี้ยวเจียวน้ำมันหมูเพื่ออะไรคะ อุ้ยหอมมากแม่ เพื่อให้มันหอมค่ะ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้น้ำราดหน้าของแม่หัวอร่อยแตกต่างจากที่อื่นๆก็คือเต้าเจี้ยวที่ใช้นี่แหละครับ
เพราะก่อนที่จะเอามาทำน้ำราดหน้าแม่หัวจะต้องใส่กระเทียมปั่นลงไปผสมกับเต้าเจี้ยวซะก่อน
เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเนื้อเต้าเจียวนั่นเองล่ะครับ ได้แล้วค่ะสีขนาดนี้ค่ะ
และน้ำซุปนี่คือน้ำซุปอะไรคะแม่ น้ำซุปนี่เราใช้ไอ้กระดูกสันหลังของหมูอะ อ๋อ
แล้วก็มาต้มไว้ใช่ไหม คะ อู้ลงไปเลย และ นี่คือแม่กำลังใส่แป้งใช่ไหมใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แป้งค่ะ แป้งมันกับแป้งข้าวโพดผสมด้วย แป้งอันนี้คือแป้งอะไรคะ
ทำไมต้องใช้ผสมกันนะคะแม่ใช้อย่างเดียวไม่ได้หรอ ถ้าเผื่อแป้งข้าวโพดผสมด้วยมันจะหอมอร่อย อ๋อ
กลิ่นจะหอมกว่าทำไมเราต้องใส่ผักทีหลังอะ แล้วไม่คืนตัวด้วยค่ะ
มันจะได้ไม่สุกเกินไป อ๋อไม่ไม่เละเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แม่ โอ ใช่ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ
ไม่ใช่ง่ายเลยนะน้องใบตองเรียกว่าใส่ใจในทุกขั้นตอนจริง
กว่าจะได้น้ำราดหน้าออกมาซึ่งพอลูกค้ามาสั่ง
แม่หัวก็จะนำเส้นที่ผัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วมาใส่จาน
ราดด้วยน้ำราดหน้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับซึ่งในการผัดเส้นให้อร่อย
แม่หัวบอกว่าจะต้องใช้กระทะเหล็กเท่านั้นผัดให้ไฟลุกพลึบแบบนี้นี่แหละครับ
เพื่อให้เส้นที่ได้เนี่ยหอมกระทะนั่นเองซึ่งนอกจากราดหน้าแล้ว
ทั้งผัดซีอิ๊วและกะเพราหมูอึมก็ขึ้นชื่อไม่แพ้กันจะอร่อยเต็มคำขนาดไหน
ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคนที่จะมาช่วยพิสูจน์กัน นั่นก็คือพี่อั๋นภูวนาถนั่นเองล่ะครับ
พี่อ่านมาตอนกินตลอดเลย เหมือน แบบมา เวลา ถูก ตอนทำ ตอนอะไรเรื่องของเธ
เธอทำไปเลย วางปุ๊บฉันมาเลยปรากฏตัว ปิ้งขึ้น
มาเลยค่ะ อะมาทานกันดีกว่า อันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะแม่ อันนี้เป็น ราดหน้าเส้นใหญ่ใส่ไข่
อันนี้นะคะ อันนี้ผัดซีอิ๊วค่ะ อันนี้หมูกะเพราหมูเอิมราดข้าว
ส่วนเออ อันนี้เป็นราดหน้าเด็ก ราดหน้าเด็กเส้นหมี่ ชิม เด็กวัยรุ่น
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทานผัก นะ เด็ก วัยรุ่น นี่คือคนแก่ ถ้าวัยรุ่นจริงเขาจะไม่ดีใจกับเรื่องแค่นี้หรอกฮะ
หนูจะชิมนี่เป็นอุ้ยเส้นใหญ่แบบคลุกไข่อะ หมูอึ๋มจริงๆร้านนี้
หมูหมักนุ่มมากแล้วตัวน้ำลาดอะค่ะอย่างที่แม่บอกอะ
คือด้วยความว่าแป้งอะแป้งมันผสมแป้งข้าวโพด
มันก็จะทำให้กลิ่นอะหอมขึ้นแล้วมันก็จะไม่คืนตัวแบบนี้พี่อัน
แล้วผักคืออ่อนมาก มันไม่ขม คุณแม่อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วอะ
ตั้งแต่เกิดมา อยู่คลองเตยตั้งแต่เกิด ร้านนี้เหรอขายเมื่อพศสี่สิบนะ แล้วแม่ ขาย มากี่ ปีแล้ว แล้วร้าน นี้อะ สี่สิบตอนนี้หกห้า ยี่สิบห้า ปีหน้า ยี่สิบ ห้า ปี จะให้ดู
หมูอึ่มก่อน ใครเคยกินกะเพราหมูชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไหม?
บอกกะเพราที่นี่ก็เด็ดนะเดี๋ยวหนูเสียสละชิมให้
กะเพราก็อร่อยมากใช้คำว่าอร่อยมากกับแม่
หมูที่มันหมักอะแล้วมันเอามาทำเป็นกะเพราอีกอะ
มันมีความเข้มข้นไปหมดทั้งหมูทั้งรสชาติของกะเพราอร่อย
ลองพี่อ่านเส้นหมี่เป็นไงเส้นไม่เละเลยเนอะ
ไม่เละเลยแล้วก็มันยังมีกลิ่นหอมกระทะ ใช่ ใช่
พี่อันรู้ไหมว่าหมูหมักอะหนูทำเองอะ
อันเนี้ยเหรอ นี่คือฝีมือหนูเหรอเออ ใช่
จะต้องอร่อยกว่านี้อีกนะ มีหน้าเหรอคุณแม่ ไม่ใช่

ก็เป็นเครื่องการันตีว่าทำไม

แต่นอกเหนือจากรสชาติของราดหน้า

เส้นทางชีวิตของแม่หัวก็เข้มข้นไม่แพ้กัน

ก็เคยต้องฝ่ามรสุมชีวิตมีหนี้ท่วมหัว
ทำให้คิดสั้นจนเกือบจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะครับ

ต้องบอกว่าแม่ผ่านเรื่องราวชีวิตมามาก
มรสุม ใช่ ใช่ค่ะ
เจอปัญหาเป็นหนี้เป็นสินอีลุงตุงนัง
ถึงขั้นขออนุญาตนะคุณแม่
เคยกินยาฆ่าตัวตาย มัน เป็นยังไงอะคุณ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหมือนกับอย่างเฮียโย่งอย่างเงี้ย
เขาก็มีอะไรธุรกิจสีเทาอะ
แล้วก็การค้าก็ไม่ดีช่วงนั้น
หนี้ที่ไม่ได้เกิดจากเรา เกิดจากสามี ที่แบบว่าไปทำธุรกิจสีเทาแล้วเป็นหนี้ให้คนมาทวงหนี้แล้ว โดนเป็นบุคคลล้มละลายเหรอ ค่ะ ใช่ ก็เหมือนกับตอนที่เขา
โดนฟ้องอะมันก็กระทบไปหมดอะมีอะไรเราก
เขายึดไป คือเป็นหนี้เป็นสินจนเขามาทวงหนี้ถึงบ้าน ก็คือขายบ้านขายรถขายทุกอย่างใช้หนี้
ค่ะ ยังไม่หมด ยังเหลือเงินสดอีกสี่ล้านแต่ก็ยังไม่หมด
ก็หาทางออกไม่ได้ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหายังไง
เจ้าหนี้ก็ไม่ยอมกินเสร็จมันท้องไส้มันก็ปั่นป่วน
มันมี อาการ อ๋ อ ร่วงออก มาหมดแล้วแม่ ก็เห็นเรายังหายใจอยู่
แล้วก็ยาก็อ้วกออกมา เต็มบ้านอะ แม่ก็เลยแบบว่าประคองเราจนถึงเช้าอะ อ๋ อ
ค่ะตื่นเช้ามาพอได้สติแล้วแวบแรกเราคิดอะไร
ค่ะก็เห็นแม่ปุ๊บอะเหมือนกับแม่กอดเราอยู่อะกับลูกสาวสองคนน่ะ
เขากอดเราร้องไห้กันสามคนที่เล็กก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เราก็นึกนึกก็แบบเหมือนรู้สึกว่าเราผิดมากอะที่ทำให้แม่ร้องไห้
แล้วเราก็คิดแม่เราก็ร้องไห้ว่าทำอย่างนี้ทำไมแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรตายไป
แล้วลูกห้าคนจะอยู่กับใคร ห้าคน ห้าคน ลูกกี่คนนะฮะ โว้ลูกห้าเลย
นั่งคิดแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งอะ
แล้วก็เพราะว่าเนี่ยเขามีสูตรราดหน้าเฮียโย่งก็เลยบอกว่าเราออกมาขายราดหน้าดี
อ๋อ สูตรของเฮียโย่งคือสามี อดีตสามี ซึ่งตอนนั้นเป็นสามีอยู่
ใช่ ออกมาขายกับลูกแล้ว ค่ะ ตั้งใจจะใช้หนี้ทั้งหมด
บอกตรงๆนะว่าแม่เป็นแม่บ้านอะ
บ้านเลี้ยงลูกห้าคน เขาเป็นคนหาเงิน เงินแบบบริสุทธิ์บ้าง ค่ะ
สีเทาบ้างเขาเป็นคนเป็นหัวหน้าครอบครัว เราก็คิดว่าเราอะเป็นลูก
เป็นเมียก็มีส่วนที่ว่าใช้เงินส่วนสีขาวนี้ด้วยก็เลยคิดว่าเราก็ต้อง
ร่วมกันช่วยกันรับผิดชอบแม่คิดอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่
คิดว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหาเงินก็คือไปขายราด
อย่างที่บอกที่แรกที่ขายอยู่ตรงไหนนะคะแม่ มองแล้วว่า
เพลินจิตอะคนจะเยอะศูนย์อาหารที่นู่นอะสมัยนั้นเดือนหนึ่งสามร้อย
หรือสองร้อยต่อวันนะขายอยู่เดือนหนึ่งอะไม่ขายไม่ดีเลย

หรอแม่ถึงไปขายที่เพลินจิตก่อนนอกจากที่นี่มันไม่มีทำเล
แล้วมาเป็นอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนกับ
ชาวบ้านก็รู้อะบางคนเห็นใจเราก็มี
บางคนพูดมากก็มี จากที่เราขายได้วันละ สามร้อย บาท
สี่ร้อย บาท มันมีจุดเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้น
มาเรียกให้ไปเข้าไปในทำราดหน้าในธรรมเนียบอะ

ก็เลยกลายเป็นร้านมีชื่อเสียงเลยนะ ตอนนี้มีทำเนียบ
เข้าทำเนียบนะจ๊ะลงสกุลไทยนะ
ก็เลยกลายเป็นร้านดังมีชื่อเสียงขึ้นมา ณ ค่ะ
ตอนนั้นวันที่เริ่มต้นมาขายราดหน้าแล้ว

ผิดจาน หมดนี่ สิบหกสิบเจ็ดปีอะ
Lucky in game ไม่ Lucky in love

กับ กับเฮียโย่งก็พอเหมือนกับระหว่างผ่อนหนี้อยู่แล้วพอเฮียโย่งอะ
เขาก็เหมือนกับว่าคือยังไงธุรกิจสีเทา
ก็ไม่รู้ว่าเขาก็มีผู้หญิงอะ
รักแท้แพ้ระยะทาง คือไม่อยากจะตามอะมันเสียศักดิ์ศรีอะ ใช่ไหมล่ะแม่จะไม่ นี่
วางขายทั้งนั้นอะแต่ถ้าเผื่อเห็นเมื่อไหร่
คือวันนั้นน่ะเป็นวัน
จบของเรา มีวันนั้นไหมมีวันที่เห็นไหม เห็น

เองเหรอแม่เดินเข้าไปเลยไหมแบบ

เขาก็รีบหันหลบทั้งคู่
คือเราเขาเห็นเรา สวนกันอย่างเงี้ย

รีบหันหลบแม่ก็ทำเป็นเหมือนกับคนไม่รู้จักก็เดินผ่านไปเลย

เขาก็รู้ตัวก็กลับมาเขาก็เก็บของไปเลย
แม่ถามจริงนะเสียใจไหม?
จากที่เรารักกันเอง ชอบกันเองอยู่กินด้วยกันแล้วเหมือนกั ค่ะ
มันเหมือนมันมีระยะเวลาให้เราเตรียมใจ

ที่แม่บอกอดทนแล้วก็ขยันสิ่งที่หนูเห็นจากแม่คือแบบแม่ไม่ยอมแพ้ ในทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคที่เจอมา

ที่ร้านน่ะอยู่ที่คลองเตยชุมชนเทพประธานค่ะ

แม่ยังหมักเองอยู่ไหมแม่คงไม่ไหวแล้วนะเนาะ

คือมันไม่ขมเพราะว่าเป็นแบบคะน้าอ่
คุณแม่ ทำให้ทาน สกปรกก็ตรงช้อนเขาอะฮะ